คุณผู้ชมครับเมื่อวานมีเหตุระทึกเกิดขึ้น
เพราะว่ามีหนูน้อยวัยสองขวบตกลงมา

อยู่ได้รับแจ้งว่ามีเด็กหญิงวัยสองขวบเนี่ยนะครับ
ตกจากชั้นสี่ของอาคารพาณิชย์
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหมู่บ้านเสริมสุขนคร
ถนนสุขาประชาสรรค์สองตำบลบางพูด
อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบทันทีแล้วครับ
เมื่อไปถึงก็ต้องแปลกใจกับสิ่งที่พบ

อยู่ในอ้อมกอดของผู้เป็นตา
และพบว่าเด็กไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย
แต่เด็กร้องไห้ด้วยความตกใจนะคุณนะ

ส่งโรงพยาบาลชมประธานเพื่อตรวจร่างกายโดยละเอียดนะครับ

ตาก็กำลังทำความสะอาดบ้านอยู่
ด้วยความสุขสนของหลานหลานก็ปีนป่ายขึ้นบันได
ซึ่งอยู่ใกล้กับหน้าต่างชั้นสี่ตรงด้านหลังอาคารพาณิชย์
ก่อนจะตกลงมากระแทกกับหลังคากระเบื้องเนี่ยฮะ
หลังคากระเบื้องมันต่อยื่นออกมาจากตัวอาคาร
กระเบื้องแตกเป็นรูโหวร่างของหลานหล่นลงไปที่พื้น
ชาวบ้านใกล้เคียงรีบวิ่งเข้ามาช่วยเหลือ
แล้วก็ไม่น่าเชื่อในสายตาเหมือนกันว่าเด็กไม่เป็นอะไร
ชาวบ้านเชื่อนะครับว่าแม่ซื้อช่วยไว้
คุณเข้าใจไหมฮะเด็กก็ต้องมีแม่ซื้อ
ที่เป็นวิญญาณที่คอยดูแลเด็กนะฮะ

วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ในการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ก็พบว่าอาคารพาณิชย์ดังกล่าวถูกดัดแปลงเป็นห้องเช่า
ตรงจุดที่เด็กหญิงตกลงมานั้นคือเป็นทางขึ้นบันได

แต่หลังเกิดเหตุผู้ดูแลได้นำเหล็กดัดมาปิดกั้นไว้แล้วนี่ฮะปิดกั้นไว้แล้ว
เพื่อไม่ให้มีใครตกลงมาอีกนะครับ
ทีมข่าวไปสอบถามเพื่อนข้างห้องของคุณตาแล้วก็หลานคนนี้
บอกว่าน้องที่ตกลงไปนั้นอาศัยห้องเช่าอยู่กับคุณตา

ซึ่งตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ห้องแล้วเขาไปเฝ้าน้องกันที่โรงพยาบาล
ทุกวันแม่ของน้องจะออกไปทำงานน้องก็เลยอยู่กับคุณตา
น้องมักจะออกมาเดินเล่นตามภาษาเด็กนะฮะออกมาเดินเล่นนอกห้อง
แล้วบางทีก็จะปีนขึ้นไปบนเชิงบันไดฮะ
บางทีเห็นเลยชะโงกตัวออกจากหน้าต่าง
เพื่อดูแมวที่มันอยู่ด้านนอกอย่าชะโงกแบบนี้
เด็กชอบกับแมวใช่ไหมคะ
ถ้าเพื่อนบ้านคนนี้เห็นก็จะรีบไปดึงตัวน้องลงมาเลย
แล้ววิ่งไปบอกคุณตาคุณตาระวังด้วยเดี๋ยวหลานจะตก
พอวันเกิดเหตุมารู้อีกทีโอ้เด็กตกไปจริงด้วย
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับนายประสิทธิ์ทองด้วงรปภของหมู่บ้าน
ซึ่งก็อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุเล่าบอกว่าเวลาสักประมาณสี่โมงเย็นค่ะ
ขณะที่เขากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ป้อมยาม
ก็ไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุมากนัก
ได้ยินโคเสียงนะคนตะโกนบอกว่าเด็กตกจากตึก
ก็เลยรีบไปดูพบว่าเด็กกำลังร้องไห้นะคะ
มีคุณตาเนี่ยนั่งกอดน้องอยู่นะคะ
หลังจากนั้นก็มีอาสากู้ภัยมานำตัวเด็กไปส่งโรงพยาบาล
สาเหตุที่คิดว่าเด็กรอดรอดแบบปฏิหาร
น่าจะมาจากเด็กตกลงไปที่หลังคากันศาสตร์ของแต่ละชั้น
ก็เลยคุณนึกออกไหมปึ๊บลดทอนแรงกระแทก
จนไปตกที่กระเบื้องที่อยู่ด้านล่าง
ก่อนที่จะตกลงสู่พื้นแบบนี้นะ
โอ้รอดตายปฏิหารนะ

เป็นอุทาหรณ์ให้แก่ผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ